ที่นักเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลขเนี่ยกำลังรอคอย
พ่อใบ้เลขเด็ดอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
ก่อนหน้านี้พี่มนต์สิทธิ์แชะภาพคู่กับน้องพันธุ์
ใบ้เลขเด็ดไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ล่าสุดเจ้าตัวมาที่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
ก็เลยไม่พลาดขอเอาไมค์จ่อปากถามชัดหน่อยว่า
งวดนี้เลขสุดที่รักเนี่ยมันคือเลขไหนกันแน่
เพราะที่โพสต์ไปเนี่ยมันเยอะเหลือเกินคุณ

พร้อมทั้งให้เคลียร์ข่าวเรื่องที่ว่าเจ้าตัว

รับทรัพย์ไปแล้วมากมายหลายคน
จริงหรือเปล่าไปฟังพี่มนต์สิทธิ์กันหน่อยจ้า ก็มีหลายตัวอยู่นะครับลอตเตอรี่งวดนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมี บางทีถ้าเราบอกสามสี่อาจจะเป็นห้าสี่อะไรอย่างเงี้ยน้องพันธุ์เขา
เหมือนกันเขาเลยว่าช่วยกันเลือกลอตเตอรี่ไงวันนั้นเนี่ยน้องพันธุ์บอกหนูชอบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอะไรอย่างงี้น้องพันธุ์ชอบไปไงแล้วเราก็แต่ว่าพี่ชอบสามแปด สามสี่ ห้าสี่นะบางทีมีมีคุณป้าเดินมาซื้อเลขอะไรหมดสิทธิ์ซื้อลอตเตอรี่อะไรหมดสิทธิ์ขอหน่อย

ผมก็อันนี้ตามดวง

ตอนนี้ดูเวลาแล้วน่าจะทานอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ที่แน่เกาะติดชิดหน้าจอของไทยรัฐเอาไว้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงนะคะอย่าพลาดเด็ดขาด
นะคะตอนนี้ยังมีเวลาไปตามแผงใกล้บ้านเลยนะคะ

ไม่บอกเลขซ้ำแล้วนะเออเดี๋ยวเขาหาว่าบงมาใบ้เยอะเกิน